ก่อนหน้านี้นะคะมีข่าวอุบัติเหตุเรื่องของรถบัสนักเรียน

ทำให้ทีมข่าวของเราอยากจะเปรียบเทียบให้เห็นว่า
รถนักเรียนในเมืองไทยกับรถนักเรียนในต่างประเทศเนี่ย

บ้านเรานี่สองแถวอะไรก็เป็นรถนักเรียนได้นะคุณพิรวั

ลักษณะของรถคุณสมบัติของคนที่ขับรถแตกต่างกัน

ถ้ารถไทยเทียบกันกับรถนักเรียนในโอไฮโอของสหรัฐเนี่ย

ถ้าหากว่าไปดูที่โอไฮโอสหรัฐอเมริกา
จะพบว่ารถนักเรียนของเขานะครับ

แต่สามารถจะนำรถตู้ก็ได้
จะนำรถยนต์ส่วนบุคคลมาจดทะเบียนก็ได้เหมือนกันนะครับ
นั่นคือในต่างประเทศที่โอไฮโอ สหรัฐอเมริกา
ส่วนบ้านเราครับไปดูกันหน่อยว่าส่วนใหญ่แล้ว
รถในบ้านเราเนี่ยหลักๆแล้วก็เห็นทั้งมีรถบัสรถตู้บ้าง

แต่ที่น่าแปลกใจคือของไทยเนี่ย

รถสองแถวก็มีมาเหมือนกันในการรับส่งนักเรียน
รถกระบะก็มีเหมือนกันนะครับ
ส่วนสิ่งที่แตกต่างระหว่างรถนักเรียนในไทย
ก็คือรถนักเรียนของไทยไม่มีกำหนดเรื่องประตูฉุกเฉิน
แต่รถบัสสำหรับรับส่งนักเรียนของรัฐโอไฮโอ
จะต้องมีทางออกฉุกเฉินบริเวณหน้าต่างทั้งสองข้าง
ประตูข้างหลังรถและหลังคารถ

ก็จะขึ้นอยู่กับความมากน้อยของจำนวนที่นั่ง
ถ้าจำนวนที่นั่งมีมากทางออกก็ต้องมีให้มากเพียงพอ
ถ้าจำนวนที่นั่งมีน้อยทางออกก็ดูตามความเหมาะสม
ส่วนการกำหนดคุณสมบัติของพนักงานขับรถนักเรียน

คือในขั้นตอนการสมัครเนี่ยเป็นพนักงานขับรถนักเรียน
ของรัฐโอไฮโอจะต้องใช้เอกสารต่างๆมากมายนะครับ
คุณผู้ชมมีการทดสอบสมรรถภาพของร่างกาย
การตรวจสารเสพติดตรวจวัดแอลกอฮอล์
ตรวจสอบประวัติอาทยากรรมผ่านการฝึกอบรม
รวมทั้งผ่านการทดสอบเกี่ยวกับกฎหมายจราจร
การปฏิบัติในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน
โดยจะมีการตรวจสอบประวัติย้อนหลัง
แล้วก็มีการตรวจสอบต่อเนื่องทุกหกปี
นั่นคือคุณสมบัติพนักงานขับรถรัฐโอไฮโอ

ดูจากสิ่งที่ปรากฏเมื่อสักครู่นี้
ในขณะที่รัฐโอไฮโอ
เขายังมีการจัดทำคู่มือการบริการรถ
รับส่งนักเรียนเอาไว้อย่างละเอียดด้วยนะครับ
เช่นต้องมีการตรวจสอบความปลอดภัยของเส้นทางการเดินรถ
จุดจอดรถและสิ่งอำนวยความสะดวกแก่นักเรียนพิการ
ซึ่งเป็นสิ่งที่ระเบียบของประเทศไทยเนี่ย
ไม่ได้ระบุเอาไว้นะครับ
เห็นกฎระเบียบเข้มงวดขนาดนี้ของรัฐโอไฮโอ
แล้วถ้าหากว่านำมาปรับใช้ในบ้านเราได้อย่างน้อยเนี่ย
สัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สักครึ่งหนึ่ง
อุ่นใจได้มากขึ้นทั้งคนขับทั้งคนนั่งแล้วก็ผู้ปกครองด้วย

ใช่ค่ะเห็นของบ้านเราบางทีก็น่าหวัดเสียวนะ
รถกระบะรถสองแถวมันไม่น่าจะรับส่งนักเรียน

เดี๋ยวคุณพิวัฒน์กลับมาอีกครั้งเป็นเรื่องรถเหมือนกันคราวนี้